ก็เป็นอีกแง่มุมหนึ่งนะคะที่ชาว บ้านบอกว่าอาจจะเป็นความเชื่อ ฮะ
และเป็นอาถรรพ์ที่เกิดจากการไม่ขอขมา
แล้วก็ทำให้เกิดโศกนาฏกรรมนะคะมีการไปซ่อมเมน
แล้วก็เครนเนี่ยไปล้มทับสาราการประเรียนเสียหาย
เป็นจำนวนหลายบาทเลยทีเดียวแหละนะคะเป็นล้านนะคะ
ก็ทำให้สาราแห่งนี้ก็มีการตั้งข้อสังเกตกันเอาว่า
อาจจะเป็นเพราะว่าช่างที่รับเหมาก่อสร้างเนี่ย
ไม่ได้ไปทำพิธีขอขมาก่อนที่จะไปรื้อค่ะ ครับ
คุณผู้ชมอันนี้คือคลิปตอนที่เกิดเหตุ
คือเครนเนี่ยคุณผู้ชมเห็นไหมคะ
มันล้มทับ ล้มไปตรงสาราการเปรียญ ที่วัดจำปาจังหวัดบุรีรัมย์ค่ะ
เนี่ยค่ะแล้วตอนนี้ก็คือเขาก็เอาเครนมาเพื่อที่จะมีการซ่อมแซมนะคะ
ก็ปรากฏว่าสาราการประเรียนก็เสียหายอย่างหนักเลยค่ะ
นี่เป็นภาพเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมามันล้มไปแล้วมันก็ไปพาด
ที่สาราการประเรียนนะคะพระลูกวัดชื่อว่าพระวิชัยกิติสาโรบอกว่า
เจ้าอาวาสเนี่ยจ้างผู้รับเหมามาเปลี่ยนปล่องเมนใหม่
จากปูนเนี่ยก็จะให้เป็นสแตนเลสนะคะระหว่างที่ยกปล่องเมนเดิมออกจู่
เครนก็ล้มลงเสียงดันสนั่นนะคะตอนนั้นทั้งพระนะคะทั้งคนงาน
ก็วิ่งหนีตายกันโอละหมานแต่ก็ต้องบอกว่าโชคดี
ที่ไม่มีใครได้รับบาดเจ็บจากเหตุการณ์นี้นะคะ
แม่ค้าขายก๋วยเตี๋ยวอยู่ข้างวัดคือคุณสมปองเนี่ยบอกว่า
ก็ตั้งข้อสังเกตบอกอาถรรพ์หรือเปล่าเพราะว่าผู้รับเหมาเนี่ย
ไม่ได้ทำพิธีขอขมาก่อนที่จะรื้อถอนคือมันก็เป็นเหมือนกับเป็นการลบหลู่
ก็เห็นแค่จุดทูบดอกเดียวเท่านั้นแล้วก็ลื้อทันที
มันก็เลยอาจจะเป็นสาเหตุนี้หรือไม่ที่ทำให้เกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นค่ะ
เข้ามาทำก็บ้านเส้นไหว้ไม่ได้เส้นไหว้ไง ที่มันอาถรรพ์ด้วยจ้าคนที่มาทำเป็นคนขับรถแมคโครไอ้รถอะไรนะชื่อรถเครนจ้ารถเครน จุดธูปอันเดียว
ต้องทำพิธีอะไรด้วยใช่ไหม ก็ต้องทำพิธีสงสารจนเนอน้องเขาขาดทุนย่อยยับเลย อะมาดูทางกรรมการวัดบ้างนะคะ
ว่ายังไงกับเรื่องนี้คุณมานพสวัสดีค่ะ
บอกว่าคือก็เล่าให้ฟังอย่างนี้ปล่องเมนเดิมเนี่ย
จะทำด้วยอิดกับปูนกว้างสองเมตรยาวกว่าสิบหกเมตร
แล้วน้ำหนักเนี่ยหนักกว่าห้าตัน
เจ้าอาวาสก็สั่งการให้ตัดแบ่งออกเป็นสามท่อน
แล้วใช้เครนค่อยยกลงมาทีละท่อนทีละท่อน
อันนี้เพื่อความปลอดภัยเขาก็วางแผนไว้อย่างนี้

ใช้วิธีแบบยกทีเดียวเลย
เมตรห้าตันกว้างสองเมตรยกทีเดียวเลย
เหมือนกับว่าต้องการให้เสร็จเร็วหรือเปล่านะคะ
เท่าที่มองดูเนี่ยนะคะกรรมการวัดบอกว่า
เครนมันเล็กเกินไปแล้วยกทีเดียว
มันก็เลยเหมือนจะอาจจะน้ำหนักเกิน
ก็เลยทำให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นนะคะ
ซึ่งที่แน่เนี่ยมูลค่าความเสียหาย

โห
เขาก็จะทำให้เราทั้งหมด คือทั้งศาลาทั้งเมรุอะไรอย่างเงี้ยเขาจะรับผิดชอบ ค่อยๆมา
กำลังอยู่ในการตกลงตกลงแล้วก็จะดูเจรจาประเมินความเสียหายกันเนาะ วันนี้วันนี้วันนี้จะมาคุยกัน ใช่ใช่
ถ้ามันเชื่อเรามันไม่เกิดขึ้นหรอกถ้ามันฟังเรา
ถ้าเราไม่มีความรู้เราไม่เป็นวิศวะแต่เราทำงานโดยมาตลอด
ถ้าอัตมาอยู่อัตมาไม่ยกหรอกถ้ามันยกแบบนี้พูดตรง
พอดีเหตุเกิดอาตมาอยู่ที่ลาว นี่เพิ่งกลับมาเมื่อคืนตีสี่ตี
ตีตีหกตีหนึ่งเนี่ยเมื่อคืนเนี่ย
นี่ค่ะพระครูสิริคณารักษ์เจ้าคณะอำเภอประโคนชัย
แล้วก็เป็นเจ้าอาวาสนะคะ วัดจำปา
ก็บอกว่าคือทางผู้รับเหมาก็ติดต่อมาหาแล้วล่ะ
แล้วก็บอกว่าบริษัทประกันเข้ามาบันทึกภาพ
และทำเรื่องเคลมประกันเรียบร้อยแล้ว
ก็ประเมินค่าเสียหายเบื้องต้นอยู่ที่ สี่ล้านห้าแสนบาท

แต่ว่ายังไม่ได้ระบุว่ากี่โมงนะคะ